คุณผู้ชมพาไปดูสถานการณ์น้ำล่าสุด
ในพื้นที่กันหน่อยนะคะคุณทัศนัยโค้ทอง
ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะ
พร้อมรายงานเข้ามาแล้วเห็นบอกว่าชาวบ้านมีกำลังใจมากขึ้น

นัยเลยค่ะอยู่ในพื้นที่ตอนนี้พร้อมรายงานสดเชิญค่ะ

วันนี้ก็พบกันเช่นเคยในตอนเช้าแบบนี้กับสถานการณ์น้ำท่วมสดจากอุบลราชธานีครับ
เป็นจุดที่เราเคยลงพื้นที่มาแล้ววันนี้ย้อนกลับมาดูสถานการณ์น้ำว่ามวลน้ำเป็นอย่างไร
ระดับน้ำนั้นเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนตอนนี้เป็นสัญญาณที่ดีอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับเราเห็นพื้นดินโผล่ขึ้นมาแล้ว
หลังจากที่ก่อนอันนี้น้ำในจุดนี้ท่วมสูงมากมากเพราะว่าก็เป็นชุมชนพื้นที่ที่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ
ถึงแม้ว่าน้ำจะเริ่มลดลงแต่ว่าในพื้นที่ด้านในที่เป็นถนนสายย่อยเข้าไปยังชุมชนของประชาชนเนี่ยนะฮะ
น้ำยังคงท่วมสูงเราไม่สามารถจะเดินไปได้เพราะว่าถนนตรงนั้นเนี่ยมันจะต่ำกว่าถนนด้านนอก
แต่ว่าก็เริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยพอน้ำลดลงเราก็จะเห็นนี่แหละครับ
ชาวบ้านเริ่มสัญจรด้วยการเดินเท้าออกมาจากในหมู่บ้านได้บ้างแล้วนะครับแล้วก็เริ่มใช้ชีวิตประจำวัน
บางคนก็บอกว่าเริ่มมีกำลังใจมากขึ้นมาสำรวจข้าวของของตนเอง
หยิบจับใครที่เคยค้าขายก็เริ่มมาทำ สิ่งของขายมากขึ้นใครที่เคย
เรื่องของทำอาชีพอะไรก็เริ่มกลับมาที่จะหยิบจับทุกอย่างแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้มากขึ้น
เดี๋ยวผมพามาสำรวจที่บ้านหลังนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า
สะพานที่เขาทำเอาไว้เนี่ยนะฮะสูงมาก
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้น้ำท่วมสูงตอนนี้น้ำเริ่มลดลง
ก็เลยทำเห็นสะพานเนี่ยโผล่ขึ้นมาเยอะมากขนาดนี้แต่ว่ามวลน้ำเนี่ยไหลผ่านบ้านนี้ตลอดเวลาครับ
นะฮะแล้วก็ไหลกลับลงไปยังแม่น้ำมูลจะเห็นว่ากระแสน้ำยังคงไหลเชี่ยว
ก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณชั้นสองยังคงอยู่ได้นะครับ
ก็จะมีการตากพงตากผ้าแล้วก็ลงมาสำรวจความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ไปดูต่ออีกหลังหนึ่งครับหลังนี้จะเห็นชัดมากเลยว่าน้ำเนี่ยลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ท่วมสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ
เห็นจากสิ่งของที่เทินเอาไว้นะครับมีนั่งร้านเทินที่นอน
เสื้อผ้าเครื่องเสียงทุกอย่างนะฮะตอนเนี้ยอะ
เริ่มลดลงก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับชาวบ้านเองก็
เริ่มมาใช้ชีวิตได้มากขึ้นเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์
ความรู้สึกของชาวบ้านสักหน่อยแล้วกันว่าพอน้ำเริ่มลดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับวางของก่อนก็ได้กำลังทำอะไรอยู่ครับ ขนของหนีน้ำจะเอาไปให้ลูกค้าครับ
อันนี้คือของเนี่ยมันอยู่ด้านในบ้านที่น้ำท่วมใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มขนได้แล้วเหรอครับครับผมเริ่มจะขนได้แล้วครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่ชุมชนด้านในตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ อืม ลดลงมากแล้วครับ
ลดลงเยอะแล้วอีกประมาณสักสามสี่วันคงเข้าได้แล้วครับเข้าไปอยู่ได้แล้วครับ
เห็นน้ำเริ่มลดลงอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่ อืม ดีใจครับ
ดีใจจะได้ไปอยู่บ้าน แล้วที่ผ่านมาอยู่ที่ไหนครับ
ไปอยู่โรงเรียนวรินครับ เขาให้อยู่ บ้านแฟนอยู่ตรงนั้นพอดี
ได้สิ่งของช่วยเหลือได้เงินช่วยเหลือบ้างหรือยังตอนนี้ ได้แล้วครับได้แล้ว
ครับ นะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มมีกำลังใจมากขึ้นครับผมแล้วก็เริ่มกลับมาทำอาชีพของตัวเองมากขึ้นด้วย
ครับผม นะฮะสู้ขอบคุณครับ นะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เริ่มกลับมาเอาของที่ทำเนี่ยไปส่งให้กับลูกค้า
เพราะน้ำมันเริ่มลดลงแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ทั้งวันผมจะสำรวจย้อนกลับมาอำเภอเมืองไปยังทางด้านของวารินชำราบ
แล้วก็ไปต่อสุดอยู่ที่พิบูรมังสาหารซึ่งเป็นจุดที่เราจะไปจัดรายการสดในค่ำวันนี้
คุณผู้ชมติดตามด้วยแล้วก็จะมีการฟื้นฟูอย่างไรเพราะว่าตอนนี้เริ่มลงพื้นที่สำรวจเรื่องของสายไฟฟ้า
เรื่องของถนนบางเส้นทางก็เริ่มเปิดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้ครับทางด้านของบุญมีกาเสสอนถ่ายภาพ
และผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีนะคะตอนนี้พี่น้องในพื้นที่ก็มีกำลังใจมากขึ้น
สามารถกลับมาใช้ชีวิตดำปกติได้แล้ว
หลังจากนี้ที่ต้องตามกันต่อเรื่องของการฟื้นฟูนั่นแหละนะ ใช่ค่ะ
น้ำลดก็กลับเข้าบ้านไปดูสิ่งของเสียหายซ่อมแซมฟื้นฟูต่อไปนะฮะ